พาคุณผู้ชมนะคะไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของกู้ภัยกันหน่อย
ก็หน้าที่อื่นนะเป็นหน้าที่รองลงมาก็คือช่วยจับงูตามบ้านต่าง

แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้อะไรติดไม้ติดมือติดตาเล็กน้อยกลับไปด้วยเนี่ยนะคะ
จุดแรกค่ะที่จังหวัดสระบุรีค่ะที่อำเภอมวกเหล็ก
ชาวบ้านเขาลุ้นกันนะดูสิพยายามเปิดเขาก็มาลุ้นกัน
นั่นเห็นไหมคะนั่นนั่นคือตัวใหญ่มาก
และตัวใหญ่มากความยาวตั้งสี่เมตรค่ะมันซ่อนตัวอยู่ในห้องเครื่องของรถเก๋งสีขาว
คันนี้หมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือ สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด จังหวัดลบบุรีนะคะ
โดยบ้านเนี่ยเป็นบ้านของนายภัยบูลทิพย์ดีนะคะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดค่ะ
เขาก็บอกว่าคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เห็นว่างูเลื้อยเข้าไปในบ้านเนี่ย
ก็คือลูกสาวลูกสาวชื่อว่านางสาวประพาพรทิพย์ดี
และหลังจากนั้นก็มีประชาชนมาคอยร่วมลุ้นร่วมให้กำลังใจร่วมส่องหาอะไรต่างๆรอบรถเนี่ย
สรุปสุดท้ายจับได้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะ

ทะเบียนรถอะไรครับ

เอาอีกหนึ่งจุดค่ะจุดนี้ก็ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นงูจงอ่างคุณ
ดูสิตัวใหญ่มากเลยนะคะที่อำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่ค่ะ
ชาวบ้านก็จดจดจ่อกับการทำหน้าที่นะคะ
ของเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยจับงูจงอาง

และก็จดจดจ้องว่างูจงอางนี้เลื้อยเข้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามค่ะ
นายประพันธ์ชุมวงเจ้าของบ้านเล่าว่าตอนนั้นทำงานอยู่ที่ข้างบ้าน
หันไปปุ๊บอะไรเลี้ยวผ่านหน้าบ้าน
แล้วก็ปุ๊บอีกทีเลี้ยวเข้าบ้านไปเลย

ยังดีนะที่รู้ว่ามันไปซ่อนตัวอยู่ใต้เครื่องซักผ้า

ก็เลยรีบแจ้งอาสากู้ภัยมาช่วยหน่อย
เป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าตอนนี้

ปล่อยไกลเดี๋ยวมันกลับมาอีก